ตามองไปที่การประชุมคอรมอลในวันนี้ ใช่ค่ะ

แล้วก็วันนี้รัฐมนตรีคนอื่นก็มาที่ธรรมเนียบรัฐบาล

วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีสีสัน

รัฐมนตรีหลายคนมาร่วมประชุมด้วย
ใช่ได้เจอหน้าเจอตากันแล้วนะคะ ใช่นะฮะแต่ทีนี้ฮะก่อนจะพาไปเจาะเรื่องของ
ใครจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่หลุดไปสามตำแหน่งนี้นะครับ
ปรากฏว่ามันมีเรื่องฮือหาเมื่อเช้านี้เกี่ยวข้องกับรถของพลเอกประวิทธิ
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี คือพอรถของพลเอกประวิตรเป็นรถประจำตำแหน่งเนี่ย
เข้ามาจอดแล้วก็ส่งพลเอกประวิทย์นะครับที่ห้องทำงานตึกบัญชาการหนึ่งแล้ว
จากนั้นรถก็ไปจอดนะฮะที่โรงจอดรถบริเวณข้างห้องผู้สึกข่าว

มันมาจากไหนไม่รู้มันมามุดรถประจำตำแหน่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ทำให้คนขับรถพนักงานขับทีมรักษาความปลอดภัย
ต้องเอาไม้มาเคาะไล่ จนกระทั่ง
มันคลานไปเข้าใต้รถอีกคันนึง
แต่คนสนใจตรงรถประจำตำแหน่งพลเอกประวิทย์ทะเบียนอะไร
ใช่ดิฉันกำลังจะดูดิฉันสายตายาวสายตาสั้น

รถเบนท์คันนี้ใช่ไหมคะ เจ็ด ใช่ฮะ กไก่รอเรือ
เก้าสามศูนย์สอง เออนะฮะนอกจากหลายคนสนใจทะเบียนแล้ว เออ

เกี่ยวข้องกับการปรับครม.หรือเปล่า
จะมีอะไรหรือเปล่าเอ๊ะยังไงนะ
ดิฉันไม่รู้ตัวเงินตัวทองเขาเชื่อมโยงไปในทางดี

บางคนก็เชื่อมไปดีบางคนก็เชื่อมไม่ดีนะฮะ
ก็เกี่ยวพันกับเรื่องของตัวเลขเลขทะเบียน
กับเรื่องของการปรับคอรมอลนี่แหละครับ
ทีนี้ฮะนักข่าวก็ต้องไปเจาะใหม่

ถามตัวเงินตัวทองเดี๋ยวท่านจะหงุดหงิดใส่นะ
ไม่ตอบนะ ท่านคงบอกว่าไปถามมันเอง
แต่ถามเรื่องของการปรับคอรมอในฐานะของท่านเนี่ย
เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐถูกต้องไหมฮะ
ก็ถูกจับตามองว่าทางพักเนี่ย
จะส่งรายชื่อใครสามรายชื่อบ้างนะฮะ
พลเอกประวิทย้ำว่าอำนาจในการปรับคอรมอล
เป็นของนายยกรัฐมนตรีเพียงผู้เดียว
เหมือนที่อาจารย์สุภาพได้กล่าวไว้เมื่อกี้
บอกว่าก็เตะลูกออกให้นายกบ้างนะครับ
ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีข่าวว่ามีการล่ารายชื่อ
เพื่อมอบอำนาจให้พลเอกประวิทย์เป็นผู้ตัดสินใจเรื่องของสามตำแหน่งนี้
คือก่อนหน้านี้นักข่าวก็เคยไปถามพลเอกประวิทย์เหมือนกัน
แต่พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าจริงคือเป็นหน้าที่ของนายก
เหมือนอาจารย์สุภาพพูดอีกอันหนึ่งก็คือถนนทุกสาย
ถ้าพลเอกประวิทย์เป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจ
ถนนทุกสายจะมุ่งมาหาบิ๊กป้อมคนเดียวเลย
ทีนี้ก็ต้องเตะลูกออกหานายกแหละครับ
ก็เป็นอำนาจหน้าที่จริงของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็ทางพักพลังประชารัฐก็เตรียมชื่อของผู้ที่เหมาะสม

เสนอไปแค่รายชื่อนะสามรายชื่อ

รายชื่อไหนควรจะไปอยู่ตำแหน่งรัฐมนตรีไหน
ไม่ว่าจะรัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีดิจิทัลหรือรัฐมนตรีช่วยคมนาคม

ที่เหลือให้นายกเป็นคนตัดสินใจนะครับ
ตอนนี้รายชื่อทั้งหมดอยู่ในหัวของผมนี่
ชี้ที่หัวนี่นี่อยู่ในหัวผมแล้วนะครับ
นักข่าวถามว่าแค่สามตำแหน่งที่ว่างใช่ไหม
หรือจะเพิ่มในส่วนอื่นด้วยหรือเปล่า

อันนี้พลเอกประวิทย์บอกเป็นเรื่องของพักที่จะคุยกัน
แล้วก็ปฏิเสธตอบคำถามว่าจะเอา
มีการสลับเก้าอี้เอารัฐมนตรีช่วยขึ้นมา
ขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการด้วยหรือไม่

แล้วก็ย้อนกลับไปบอกว่าให้นายกเป็นคนตัดสินใจ
ส่วนกรณีที่นายพุทธิพงศ์ปุณกันโพสต์ข้อความตัดพอ
หมดแรงหมดใจหมดศรัทธาภายหลังได้รับการประกันตัวนะฮะ
ส่วนตัวยังไม่เห็นข้อความดังกล่าว
แต่คงน้อยใจเรื่องของชะตาของตัวเอง
ใช่ค่ะทีนี้ดูคุณอนุทินหน่อยไหม
เพราะว่าคุณอนุทินก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปรับคอรมอลเหมือนกัน
ในฐานะหัวหน้าพักร่วมรัฐบาล

คุณอนุทินก็บอกว่าผมได้คุยกับนายก
แล้วก็เข้าใจแนวทางที่ตรงกันแล้ว
ก็คือให้แต่ละพักไปพิจารณา
ทีนี้ความเป็นไปได้ในการสลับกระทรวงที่รับผิดชอบของพักร่วม
อันนี้คุณอนุทินบอกนะคะย้ำด้วยนะ
บอกว่าพักร่วมรัฐบาลเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เพราะคนปรับคอรมอได้มีคนเดียวก็คือนายก
เราเป็นเพียงผู้เสนอถ้าเกิดเสนอไปก็ใช่ว่านายกจะรับไปหมด
อันนี้คือสิ่งที่คุณอนุทินบอก
แต่ทีนี้คุณอนุทินก็บอกนะคะบอกว่า
ยังพอใจเรื่องของการทำงานของรัฐมนตรีทั้งเจ็ดคนของพรรคภูมิใจไทย
แต่ถ้าเกิดว่าส่วนไหนมันมีการขยับสลับสับเปลี่ยนแล้ว
ทำให้งานมันรวดเร็วขึ้นก็จะบอก
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามต่อว่า
เอ๊ะเจ็ดรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะคุณอนุทิน
คุณอนุทินบอกว่ายังไม่รู้
ครับทีนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คือก่อนหน้านี้มันมีแบบโผล่ออกมาเหมือนกันนะ
ว่าเป็นรายชื่อที่ถูกจับตาว่าจะถูกปรับแล้วก็โยก
แต่ทีนี้โยกก็คือขยับไงขยับขึ้นนะครับ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์หรือเปล่านะครับ
โดยร้อยเอกธรรมนัฐยืนยันบอกว่าข่าวดังกล่าวเป็นไปไม่ได้
และยังไม่ได้พูดคุยเรื่องการปรับคอรมอกับใครทั้งสิ้น

คือคนก็มองถ้าขยับไปเป็นรัฐมนตรีทรัพย์แล้ว
รัฐมนตรีลูกท็อปล่ะคุณวราวุฒิล่ะ

ค่ะนะฮะนี่ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่า

มีรายงานว่าการปรับคอรมอลในครั้งนี้
นายกรัฐมนตรีจะไม่พิจารณาปรับแค่สามเก้าอี้ที่ว่างลงเท่านั้น
แต่จะถือโอกาสปรับใหญ่
หลังจากที่คอรมอชุดนี้ได้ทำงานมากว่าหนึ่งปี
โดยนายกมีความประสงค์ต้องการให้พักพลังประชารัฐในฐานะ
แก่นำร่วมพักร่วมรัฐบาลหาบรือกับพักร่วมพักอื่น
ในเรื่องของโคต้าของแต่ละพัก
ก่อนที่จะให้แต่ละพักส่งผลการหาบรือมายังนายก
จากนั้นจะให้แต่ละพักสัญหาบุคคล
ที่จะดำรงตำแหน่งในสัดส่วนโคต้าของพักแต่ละพักมาเอง
มาให้นายกเป็นผู้พิจารณานะครับ
โดยการปรับคอรมอลในครั้งนี้นายกต้องการใช้เวลาน้อยที่สุด
เพื่อลดแรงกระเพื่อมของกลุ่มการเมือง
ที่จะมีการวิ่งเต้นในตำแหน่งที่พักหรือตัวเองต้องการ
โดยจะต้องเสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ปรับใหญ่ปรับเล็กก็เป็นแค่รายงานออกมานะ
เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์สุภาพก็บอกว่า

แค่สามตำแหน่งเท่านั้นไม่มีการสลับสับเปลี่ยน